งานแต่งเจ้าบ่าวเทเหรอไม่ใช่เจ้าสาวเทเหรอ ใครเท ไม่ใช่
นัดหมายกันมาแล้วจะจัดงานแต่งกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแต่เช้าเนี่ยจะ ค่ะ
ตอนเช้าจะเป็นงานแต่งงานเนี่ยอยู่ดีมาเทแบบนี้เนี่ยนะ
นะฮะทำให้เจ้าภาพต้องจัดงานกันเอง
คุณผู้ชมมาดูคลิปนะที่มีการร้องเรียนในโลกโซเชียล
และเจ้าภาพจัดกันเองนะฮะ ถ้าหากฉันจะขอพรบ้างได้ไหม ขอใคร
ได้ไหมให้เขาอยู่ยาว คนที่กอดฉันไว้เมื่ออากาศหนาว คงจะมีใช่ไหม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะกลุ่มเจ้าภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ต้องมานั่งประดับตกแต่งงานกันเอง
ทำเท่าที่ได้ก็ออกมาสวยดีนะ
นี่ฮะต้องช่วยกันจัดงานแต่งกันเองนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับ

อยู่ดีมาซ้อนกันเอาวันที่จะจัดงานแต่งเลยนะ
ซ้อนและเทบ่าวสาวคู่นี้กลายเป็นฝันร้ายของบ่าวสาวคู่นี้
แล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายเลยนะฮะ ย้อนไทม์ไลน์กันหน่อย
เพราะเรื่องนี้น้องสาวของเจ้าบ่าวเอามาเล่าให้ฟังนะฮะ
บอกว่าย้อนไทม์ไลน์ว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่ออร์แกไนท์จะเทงานแต่ง
คืองานแต่งกำหนดวันที่ห้ามีนาคมใช่ไหมทีนี้วันที่สี่มีนาคม
ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มตอนแรกก่อนหน้านั้นก็นัดหมายกันแล้ว
เดี๋ยวจะมาตกแต่งสถานที่นะแต่ห้าทุ่มออร์แกไนท์อ้างว่า
เดี๋ยวจะกลับมาจัดงานแต่งให้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
เจ้าบ่าวติดต่อหาออร์แกไนท์อีกนะฮะออร์แกไนท์บอกว่า
กำลังและกำลังไอ้กำลังนี่แหละคุณ
กำลังจะออกเดินทางจากอีกที่ไปยังบ้านงานแต่ง
กระทั่งเที่ยงคืนครึ่งแล้วคุณมาหรือยังอะ
ยังไม่มาออร์แกไนท์แจ้งบอกว่าเดี๋ยวแวะไปเอาดอกไม้ที่อำเภอลาดยาวก่อนแป๊บหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะและทีนี้ครับที่อำเภอลาดยาว
มันก็ไกลจากที่บ้านที่จะจัดงานแต่งและจะมากันทันไหม
ทีนี้เจ้าสาวเป็นคนโทรตามอีกเพราะมันจะตีสองแล้วคุณ
จะตีสองแล้วออร์แกไนท์อ้างว่าอะไรอีกรู้ไหมคุณ
ขอไปเอาของที่อำเภอพยุหะคีรีก่อน
โอ้โหคุณเมื่อกี้อยู่อำเภอลาดยาวคราวนี้ไปอำเภอพยุหะคีรีอีก
ผ่านมาอีกครึ่งชั่วโมงตีสองครึ่งออร์แกไนท์บอกว่า

อ้างเหตุผลสารพัดขับรถไม่ไหวแล้วเหนื่อยบ้าง
คุณจะมาเหนื่อยมาเทงานแต่งเขาได้ยังไง แต่ว่า
เจ้าสาวยังต้องนอนหลับพักผ่อนแต่เนี่ยไม่ได้นอนเลยต้องมาโทรตาม
ใช่แต่เขาก็ยังรับปากอยู่เลยไม่ใช่เหรอว่ายังไงก็ทันยังไงก็ทันเดี๋ยวไปถึงแน่นอน
ทันอะไรล่ะคุณจะตีสามแล้วนะฮะ

เช้าตีห้าหกโมงสุดท้ายเจ้าสาวติดต่อไป
ไม่รับสายแล้วจ้าคุณแชทไปก็ไม่ตอบ
ทีนี้คุณรูปพรีเวดดิ้งในงานไม่มีสักรูป
วงมาลัยบ่าวสาวไม่มีเพราะอยู่ที่ออร์แกไนท์หมดนะฮะ
ทางญาติพี่น้องก็เลยต้องระดมกำลังมา
ตีสองตีสามมาช่วยกันทำฉากรถน้ำสังเอง
วาดรูปใส่กระดาษร้อยปอนด์นี่แหละลงสีน้ำ
จนงานก็พอใช้ได้อยู่แบบนี้
โชคดีที่บ้านยังมีวิชาศิลปะติดตัวนะคุณนะ
ทีนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวถามว่าได้แต่งไหม
แต่งแขกเรือมาแขกเรือก็อาจจะไม่รู้นะ

แต่หลังจากนั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพัก
แล้วก็ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวบอก โมโหนะกัดฟันกอดเกาะเลยบอกว่างั้นต้องจ่ายคืนมาให้ตรงทุกงวดนะ
ให้จบภายในวันที่สิบเมษาหากไม่เป็นตามที่คุยกันไว้
จะแจ้งความดำเนินคดีต่อเพราะงานต้องมาพัง
เพราะออร์แกไนท์แบบนี้ไม่รับผิดชอบนะครับ
ทีนี้แม่เจ้าสาวคุณผู้ชมแม่เจ้าสาวเนี่ย
เปิดเผยว่าเจ้าบ่าวเป็นครูในอำเภอลาดยาวนะ
ส่วนเจ้าสาวเป็นครูในอำเภอเมืองนครสวรรค์
ก็ว่าจ้างเนี่ยจ่ายเขาไปแล้ว สี่หมื่นเก้าพัน นะฮะ
หลังถูกเทงานแต่งออร์แกไนท์ยอมจ่ายเงินชดเชยกลับคืนมา ห้าหมื่น บาท
นัดจ่ายงวดแรก สิบสาม มีนาคมนะครับ สองหมื่น บาท
ที่สอง สามสิบเอ็ด มีนาคมอีก สามหมื่น บาท
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เนี่ยก็จบไปแบบนี้จบไปแบบนี้นะคุณนะค่ะ
โพสต์บ่าวสาวเจอร้านพรีเวดดิ้งในจังหวัดนครสวรรค์
เทงานแต่งเพิ่มอีกเคสหนึ่งตอนแรกผมนึกว่าไอ้เคสเดียวกันหรือเปล่า
ปรากฏว่าอีกเคสหนึ่งนะคุณนะทีนี้มีคนอยากรู้เลยร้านเดียวกันหรือเปล่า
ร้านไหนคู่บ่าวสาวจะจัดงานต้องระวังกันไว้แล้ว
ตอนนี้โอ้โหกลายเป็นมิจฉาชีพแล้วนะฮะโดยนี่เจ้าภาพงานนี้
ก็ไม่มานะฮะงานพิธีอะไรต่างนานาเนี่ย
ก็ไม่มีของอะไรมาตั้งเบิกตังค์ก็ไปแล้ว

บ่าวสาวก็อยู่กับร้านไม่เอามาให้รับงานเพื่ออะไรครับ
ยกเลิกก็ไม่ได้วงดนตรีเล่นสดโต๊ะจีนมาครบหมด
เช้ามาแต่งหน้าเสร็จต้องรีบหาชุดแบบเร่งด่วนนะครับ
และยังขอบคุณไปอีกร้านหนึ่งนะร้านชุดที่เขาแบบว่า
ส่งชุดมาให้เร่งด่วนนะฮะแล้วเจ้าบ่าวเขาเสียความรู้สึกมากเลย
บอกว่าแต่งงานรอบเดียวทำงานแต่งผมเกือบพัง
โทรไปตีสองเลื่อนบอกจะมาตีสามโทรไปตีสามบอกมาถึงตีห้า
สุดท้ายไม่มาโทรไม่รับทำให้งานป่วน
ร้านแบบนี้ใช้ได้เหรอพังชีวิตเราทั้งชีวิต
คุณผู้ชมแล้วก็เปิดแชทเปิดแชทที่โทรไปถามเอ้ยไลน์ไปถามนะ
ว่าร้านจะรับผิดชอบยังไงปรากฏว่าร้านก็บอก
ขอโทษนะคะขอโทษขออภัยจริงนะอย่างนู้นอย่างนี้เลย
แล้วก็จะชดเชยคืนเงินให้นะปรากฏว่ามันลักษณะคล้ายกับเคสแรกเลย และการคืนเงินคล้ายกับเคสแรกเลย ใช่ใช่
ระวังถ้ามันเทมานี่คือพังทั้งงาน
อย่างน้อยเกิดสมมุติมีเจ้าไหนเบี้ยว
หรือว่าเจอแบบคนที่ไม่ดีงานส่วนอื่นยังรันได้
อย่างเช่นเวทีดอกไม้เวทีเอาทำไปเลย
แต่บางทีฝั่งเจ้าภาพก็ให้เหมาหมดไง

คือมันยากในเรื่องของการจัดการของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอง
วันงานก็จะต้องแบบเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่ออยู่ใช่ไหม
ถ้าเกิดเรามัวแต่แบบมายุ่งเอาอันนู้นมาหรือยัง

คู่แรกยันเช้าไม่ได้หลับได้นอน
แล้วมาแต่งกันตอนเช้าอีกนะฮะ ค่ะ